เพราะว่าที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยมีประเด็นเกิดขึ้น
ขออภัยค่ะที่อำเภอบัวใหญ่นะคะจังหวัดนครราชศรีมา
มันมีประเด็นเกิดขึ้นเรื่องของผงปรุงรส
เขาบอกว่าก็ซื้อมาล็อตเดียวกัน
แต่มันแตกต่างกันเหลือเกินตั้งแต่ซองนะคะแข็งอ่อนก็ต่างกัน
วันที่ผลิตและวันหมดอายุบางซองขูดลบออกได้ค่ะ
แต่บางซองพิมพ์ติดเป็นเนื้อเดียวกันกับซองลบออกไม่ได้เลย
และที่สำคัญรสชาติแต่ละซองไม่เหมือนกัน
แต่เป็นยี่ห้อเดียวกันเขาบอกเป็นยี่ห้อดังด้วย
เท่านั้นแหละค่ะนายสิทธากรศรียานประหลัดฝ่ายปกครองอำเภอบัวใหญ่
พร้อมกับเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลบัวใหญ่ก็เลยลงพื้นที่ตรวจสอบเลยนะคะ
ก็ไปที่ร้านค้าส่งภายในตลาดเทศบาล
ก็เจอว่ามีการจำหน่ายผงปรุงรสชุดเดียวกันกับที่พบความผิดปกติที่ว่านี้
ไปสอบถามร้านค้าส่งก็บอกว่ามีการรับสินค้ามาจากหลายสถานที่ค่ะ
ในเขตอำเภอบัวใหญ่เองแล้วก็ต่างอำเภอด้วย
ส่วนร้านค้าส่งเจ้าใหญ่อีกร้านหนึ่งเนี่ยเขาสั่งซื้อสินค้าจากบริษัทโดยตรง
มีใบเสร็จยืนยันการสั่งซื้อจากทางบริษัทด้วย
พอไปตรวจสอบดูเนี่ยล็อตนี้เขาบอกว่ามันเป็นคนละชุดกันกับชุดที่พบความผิดปกติ
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้มีการส่งผงปรุงรสที่มีความผิดปกติ
ไปตรวจที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อรอผลยืนยันส่วนผสมนะคะ
เมืองต้นก็ได้รับการประสานจากทางบริษัทผู้ผลิตแล้วล่ะ
ว่าจะมาร่วมตรวจสอบผลิตภัณฑ์ที่มีปัญหาด้วย
ส่วนร้านค้าที่จำหน่ายผงปรุงรสดังกล่าวก็ขอความร่วมมือค่ะ
งดจำหน่ายไว้ชั่วคราวก่อน
กว่าจะมีการพิสูจน์แน่ชัดว่าผงปรุงรสชุดนี้เนี่ยจะไม่เป็นอันตรายกับผู้บริโภคจริง
ซึ่งระหว่างนี้ก็มีการแจ้งผู้นำชุมชนให้ตรวจสอบผงปรุงรสในร้านค้าทุกแห่งด้วย
ถ้าพบความผิดปกติที่ไหนก็ให้รีบแจ้งในทันทีนะคะ
ด้านนายสุภาชัยพงวิลัยรัฐหัวหน้าฝ่ายเพศรัชกรรมโรงพยาบาลบัวใหญ่ก็บอกว่า
เบื้องต้นยังยืนยันไม่ได้ค่ะว่าผงปรุงรสที่พบเนี่ยเป็นของปลอมที่ถูกเลียนแบบขึ้นมา
หรือเป็นสินค้าที่เกิดจากการปรับเปลี่ยนส่วนผสมมาจากโรงงาน
แต่ในเบื้องต้นเพราะว่าผงของสินค้าที่ต้องสงสัยเนี่ยผิดปกติแตกต่างไปจากที่เคยบริโภค
และที่สำคัญอย่างที่บอกค่ะว่าวันหมดอายุของผลิตภัณฑ์เนี่ยมันมีการพิมพ์เป็นเนื้อเดียวกับซองผลิตภัณฑ์
ซึ่งไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานการผลิตค่ะ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็เลยต้องมีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเนี่ยตรวจความผิดปกติของผงปรุงรสที่ซื้อมา
ก่อนที่จะนำไปประกอบอาหารเพื่อความปลอดภัยในการบริโภคด้วยนะคะ